ข่าวน่ายินดีมาฝากกันครับเพราะว่าประเทศไทยติดอันดับต้น
แต่ว่าในเรื่องอะไรมาฟังกันในเช้านี้ต้องรู้
ช่วงระยะเวลา สี่ ปีตั้งแต่ปี หกเจ็ด ถึงปี เจ็ดสิบ
โดยรัฐจะให้เงินอุดหนุนรถยนต์ไฟฟ้ารถกระบะไฟฟ้า
และรถจักรยานยนต์ไฟฟ้าตามประเภทของรถและขนาดของแบตเตอรี่
กรณีรถยนต์ไฟฟ้าราคาไม่เกิน สอง ล้านบาท ขนาดแบตเตอรี่ตั้งแต่ ห้าสิบ กิโลวัตต์ชั่วโมง
จะได้เงินอุดหนุน ห้าหมื่น ถึง หนึ่งแสน บาทต่อคัน
แบตเตอรี่ขนาดต่ำกว่า ห้าสิบ กิโลวัตต์ชั่วโมงจะได้รับเงินอุดหนุน สองหมื่น ถึง ห้าหมื่น บาทต่อคัน
ส่วนมอเตอร์ไซค์ไฟฟ้าราคาไม่เกิน หนึ่งแสนห้าหมื่น บาท
ขนาดแบตเตอรี่ตั้งแต่ สาม กิโลวัตต์ชั่วโมง จะได้อุดหนุน ห้าพัน ถึง หนึ่งหมื่น บาท
ซึ่งมตินี้จะนำเสนอให้คณะรัฐมนตรีพิจารณาเห็นชอบต่อไปครับ
ส่วนเรื่องนี้เกี่ยวกับแรงงานไทยที่กลับจากอิสราเอลนะครับ
โดยธนาคารเพื่อการเกษตรและสหกรการเกษตรหรือธกส.
ออกสินเชื่อตัวใหม่คือสินเชื่อเยียวยาแรงงานไทยที่กลับจากอิสราเอล
ตั้งวงเงินไว้ หนึ่งพันห้าร้อย ล้านบาท
หลักการเนี่ยคุณผู้ชมคล้ายกับสินเชื่อคืนถิ่น
สำหรับแรงงานไทยที่กลับจากอิสราเอลก็คือปลอดชำระหนี้เป็นเวลาหนึ่งปี
ถ้ามีหนี้คงค้างมีสัญญาผูกพันกับธกส.
จะได้ลดดอกเบี้ยให้เหลือร้อยละ สองจุด
หากแรงงานเสียชีวิตจะได้รับการยกหนี้ให้
ซึ่งทางบอร์ดธกสจะพิจารณาในเร็วๆนี้ครับ
คาดว่าสินเชื่อตัวใหม่นี้จะเริ่มได้ในช่วงกลางเดือนพฤศจิกายนนี้ครับ
มาถึงเรื่องน่ายินดีครับประเทศไทยติดอันดับประเทศน่าอยู่
สำหรับชาวต่างชาติวัยเกษียณ
โดยไทยอยู่อันดับเก้าร่วมกับอิตาลีจากการสำรวจสิบหกประเทศ
และประเทศไทยเป็นประเทศเดียวในทวีปเอเชียที่ถูกจัดอันดับด้วยนะครับ
ส่วนประเทศที่เหมาะสำหรับการใช้ชีวิตวัยเกษียณมากที่สุดก็คือ
โปรตุเกสเม็กซิโกและปานามา
โดยเป็นผลมาจากประเทศไทยเนี่ยค่าครองชีพไม่สูง
คาดว่าเงินเฟ้อจะชะลอตัวอย่างชัดเจนเมื่อเทียบกับปีที่ผ่านมา
นี่แหละครับเป็นจุดดึงดูดให้ชาวต่างชาติ
มาใช้ชีวิตวัยเกษียณที่ไทยมากขึ้น
ซึ่งจะช่วยสร้างรายได้ภาคธุรกิจที่เกี่ยวข้อง
และสร้างมูลค่าเพิ่มในภาคบริการของไทย
ให้สามารถแข่งขันได้ในเวทีระดับโลกครับ